ณขณะนี้คือ พักก้าวไกลจะยอมถอยไปเป็นฝ่ายค้าน
แต่ในรัฐบาลที่เพื่อไทยจะจัดเนี่ยต้องไม่มีสองลุง
พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ
แล้วก้าวไกลจะโหวตให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้เป็นนายก
เป็นรัฐบาลได้สำเร็จจริงไหมฮะ
ต้องถามคุณภาคภูมิกับงี้ ข่าวเนี้ย มาจากไหน ครับ โอ้อยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาผมก็ไม่ทราบเลยมีคนเขาเนี่ยเปิดเปิดกันมาเปิดเปิดกันมา
คุณธนัดไฟล์บงไฟล์บินอะไรไปคุณธนทรบินไปฮ่องกงอะไรใช่ไหม
แต่ข่าวเนี่ยมันจะไม่มีแหล่งข่าวไม่ได้ถูกไหมคะอ่า
ในวิธีการแบบสากลเลยนะ เราจะสืบทราบที่มาของแหล่งข่าวเนี่ย อ่า
คล้ายคล้ายสืบหาอัธยากร ใช่ค่ะ โอ้โหอย่างนั้นเลยนะ
ก็คือถามว่าคนนี้ใครเป็นคนฆ่าเนี่ย
ตำรวจเขาต้องตั้งว่าอะไรรู้ป่ะ คนนี้ตายใครได้ประโยชน์ อืม
ข่าวนี้ จะถามว่า เป็นข่าวโคมลอยอยู่ดีก็ขึ้นมา
ข่าวนี้มาจากไหนก็ต้องถามคุณภาคภูมิว่า ไอ้เนื้อหาของข่าวเนี่ย
ที่บอกว่าธนาธรกับทักษิณคุยกันแล้ว ครับ
ก้าวไกลจะโหวตให้เพื่อไทยโดยตัวเองยอมไปเป็นฝ่ายค้าน
ถ้าไม่มีสองลุงข่าวนี้ใครได้ประโยชน์ ก็ใครอะที่มันก็ต้องมีคนได้เป็นรัฐบาลใช่ไหม
อืมอ่ามีคนได้เข้าร่วมรัฐบาลกันอืมอ่า
ก้าวไกลก็ไปเป็นฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านก็ได้ปิดสวิตช์สามปอ
ปิดสวิตช์ตัวเอง ก็คือไม่ได้เป็นรัฐบาล และปิดสวิตช์ตัวเองด้วย
เอาตกลงจะปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สามปอปิดสวิตช์ก้าวไกลด้วยเหรอ
ถามว่าข่าวนี้ออกมาใครได้ประโยชน์ ไม่ต้องตอบช่อก็ได้เกรงใจ
ประชาชนตอบกันเองว่าข่าวนี้ถูกปล่อยออกมาใครได้ประโยชน์
ใครได้ประโยชน์ก็คนนั้นแหละค่ะเป็นคนปล่อย
แล้วคุณช่อคิดว่าใครได้ประโยชน์ ดิฉันคิดว่าคนที่กำลังอยากเป็นรัฐบาลมาก
แต่ก็กลัวประชาชนด่า ก็เลยพยายามที่จะปล่อยข่าวออกมานะคะ
ว่าเขาดีลกันแล้วตกลงกันแล้วเรียบร้อย
คุณจะมาพูดอะไรอีกก็นี่ไงก้าวไกลเขายอมแล้ว
คำถามสำคัญก็คือว่าอะดิฉันพูดตรงนี้เลยนะคะ ครับ
ดูปากของดิฉันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก้าวไกล
ไม่ว่าจะเป็นก้าวหน้าไม่เคยมีการไปตกลงกับพรรคเพื่อไทย
ว่าถ้าไม่มีสองลุง ก้าวไกลจะยอมเป็นฝ่ายค้าน อ่า
แล้วโหวตให้กับพรรคเพื่อไทยที่มีแคนดิเดตเป็นคุณเศรษฐา
เราไม่ได้บอกว่าสิ่งนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดขึ้นนะ
เราบอกว่าไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือก้าวหน้า
ไม่เคยมีใครไปตกลงกับพรรคเพื่อไทยแบบนี้
ยังไม่มีไม่ได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้อ่า
คำถามก็คือ แต่ปล่อยข่าวออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับจบไปแล้วปฏิเสธไปแล้วไม่จบ
อาทิตย์นี้เอาใหม่ปล่อยข่าวเดิมที่เน่าไปแล้วอะ
เป็นข่าวที่เน่าไปแล้วนะคะจบไปแล้วนะอาทิตย์นี้ก็ปล่อยอีก
บอกว่า ดิวนี้จบแล้ว ก้าวไกลจะโหวตให้ คำถามคือ
ก้าวไกลไปตกลงตอนไหน บรรดาแกนนำของก้าวไกล
สสก้าวไกลเนี่ยเขาออกมาพูดผ่านสื่อที่ฉันนั่งฟัง
แต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เนี่ยพูดตรงกันหมด
ดิฉันก็เพิ่งทราบว่าที่ทางเพื่อไทยบอกว่า
จะมีการเจรจาคุยแปดพรรคในวันที่สองกร
ฎาคมสองสิงหาคมโทษที พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
นัดประชุมพักร่วมแปดพัก เขายังไม่ทราบเลย
ตกลงทุกวันนี้เนี่ยความสัมพันธ์ระหว่าง
ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเป็นความสัมพันธ์แบบรักทางไกล
ติดตามผ่านไทยรัฐ ติดตามผ่านไทยรัฐ เดี๋ยวก่อน
รักทางไกลติดตามผ่านไทยรัฐ เป็นรักทางไกล
เพราะว่าไม่มีการติดต่อถึงกันไม่มีการเข้ามาอยู่ใกล้ชิดกัน
เป็นครอบครัวเดียวกันอีกต่อไปแล้ว อะเฮ้ยข้าวต้มมัดนะ
ดูผ่านไทยรัฐ อ๋อตกลงนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อไทยจะนัดเราใช่ไหม
แต่เขาก็ยังไม่โทรมาเลยนะแต่ไม่เป็นไร
เราจะไปก็ได้ถ้าเขานัดแต่ยังไม่รู้ว่านัดที่ไหน
เพราะว่ายังไม่มีการติดต่อมา ข้าวต้มมัดนี่มันมัดแน่นแน่นแฟนมากเลยนะ
คือ นัดประชุมกันยังไม่ยังต้องรู้ผ่านสื่ออย่างเงี้ยเหรอ คืออย่างนี้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี